ดูกันหน่อยก่อนที่เราจะไปฟัง กิจกรรมดีๆเกี่ยวกับ กาแฟเนี่ยนะคุณผู้ ชมครับอือฮึๆครับ อะฮะ
เพราะว่าวันนี้ก็มีพาดหัวตัวรองในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเหมือนกัน

วัดนี้ค่ะมันเกิดเหตุเจดีซุดมาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ทีนี้มันก็มีกระแสข่าวของชาวบ้านบอกว่า
เนี่ยวัดเป็นวัดเก่าแก่สองร้อยกว่าปี
วัดนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
แล้วมีใครไปหยิบไปหยิบเอาฉวยเอาพวกวัตถุที่เป็นวัตถุโบราณ

มันก็เลยเกิดอาเภษเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกนะคะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะก็มีพิธีบวงสวง
มีการนิมนต์พระเก้ารูปมาสวดให้พรแล้วก็ประกอบพิธีพราม
เพื่อเป็นการขอขมาลาโทษต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้มีนายอนันต์ชูโชธอธิบดีกรมศิลปากรเป็นประธาน
หลังจากพิธีเสร็จเนี่ยมีชาวบ้านในชุมชนวัดพระยาธรรมประมาณ สามสิบ คน
ก็รวมตัวมาค่ะขอเข้าพบอธิบดีกรมศิลปากร
จะสอบถามถึงประเด็นการเก็บรักษาวัตถุโบราณ
เพราะมันมีกระแสข่าวลืมมาหนาหูมาเยอะเหลือเกิน
โดยไม่มีการขอคำมาขออนุญาตหรือว่าบอกกล่าว
เรื่องนี้เนี่ยนะคะนายเจษดาอ่วมมีเพียรอายุ สามสิบแปด ปี
ซึ่งเป็นกรรมการชุมชนแล้วก็กรรมการวัดพระยาธรรมเนี่ยบอกว่าเชื่อว่าวัดพระยาธรรมมีวัตถุโบราณต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องถ้วยชามสังคโลกเก็บรักษาเอาไว้มากมายแล้วเรื่องนี้
ไปพบกับพวกถ้วยชามสังคโลกตั้งแต่สมัยราชการที่สามค่ะ
ตอนขุดพบนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชมสภาพถ้วยชามสังคโลกที่พบเนี่ย
มันค่อนข้างสมบูรณ์เลย แล้วน่าเสียดายที่มันเกิดการแตกเสียหาย
แต่ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยถ่ายภาพเอาไว้ได้แล้วก็ได้ยินข่าวอีก
เรื่องนี้ทางด้านอธิบดีกรมศิลปากรก็ได้บอกบอกว่าระหว่างการก่อสร้างเนี่ย
ถ้าเกิดมีการขุดพบทรัพย์สินใดๆทางกรมศิลปากรจะเก็บรักษาเอาไว้ก่อน
แล้วก็จะมีการทำบัญชีวัตถุโบราณที่ขุดพบทั้งหมด
ให้กับทางคณะกรรมการชุมชนวัดพญาธรรม แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยได้ร่วมรับรู้ต่อไป อืมอันนี้ก็บอกนะคะ ส่วนที่บอกว่ามีการกล่าวอ้างว่าวัตถุโบราณหาย อันนี้ขอชี้แจครับ อืม
หอระคังเนี่ยได้ใช้วัตถุเซรามิกแล้วก็กระเบื้องเนี่ยเป็นส่วนประดับ ดังนั้นเมื่อมีการบูรณะเกิดการทรุดตัว
ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เศษพวกเซรามิกจะร่วงหล่นลงมา
ก่อนการปรับยกโบราณสถานทางกองโบราณคดีเนี่ยมีการสำรวจตรวจสอบแล้ว
ไม่มีรายงานพบโบราณวัตถุหายนะคะ
บอกว่าขณะนี้กรมศิลปากรยังไม่ได้รับแจ้งถึงของหาย
ตามปกติแล้วภายในหอระคังเนี่ยคือเจดียักษ์หรือหอระคังเนี่ย
ไม่มีการบรรจุเขาบอกว่าไม่น่าจะมีการบรรจุพระเครื่องเอาไว้
เหมือนการสร้างเจดีทั่วไปนะครับแต่อธิบดีกรมก็บอกว่า
ผมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจสั่งการให้กองโบราณคดีเนี่ย
รายงานการขุดค้นและบุรณะอย่างเร่งด่วนแล้ว
เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องกับประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมส่วนเรื่องของคดีเนี่ยนะคะเรื่องของการรับผิดชอบ
หลังจากที่พอเจดีซุดมาแล้วก็มีคนงานเสียชีวิต
รวมถึงได้รับบาดเจ็บเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
สนบางกอกน้อยก็มีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำแล้ว
เหลือขั้นตอนการแจ้งข้อกล่าวหากับทางผู้รับผิดชอบ
โดยเฉพาะเลยคือหัวหน้าคนงานที่เข้าที่เข้าข่าย
อันนี้จะต้องถูกดำเนินคดีเป็นอันดับแรกเลย
แต่ยังไงก็ตามจะต้องรอผลพิสูจน์จากทางกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
นำมาประกอบกับผลตรวจจุดที่เกิดเหตุของวิศวกร
แล้วก็รายงานจากกรมศิลปากร
ว่าน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ

ถึงจะแจ้งข้อหา ได้กับผู้ที่จะต้องรับผิดชอบต่อ ไปนะคะ เอาจริง อืม ครับ